อีกหนึ่งศิลปินแต่ว่าเป็นศิลปินน้องใหม่ละกันนะคะใส่กิ้งเลยนะคะ
มารวมตัวกันทำกิจกรรมดีกับนี่วงชื่อว่าวงน้ำใจ
มีน้องอิ๊งน้องเอมมี่แล้วก็น้องอัญญาค่ะ

ให้มีรอยยิ้มที่สดใสขึ้นด้วยนะคะ
ผลงานเพลงที่มีชื่อว่ารอยยิ้มของน้ำใจ
ซึ่งมีทั้งเวอร์ชั่นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ
โดยทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการบริจาคผ่านช่องทางการรับฟัง
คือมียอดวิวถึงหนึ่งแสนวิวเมื่อไหร่นะ
จะมีการมอบเงินบริจาคจำนวน หนึ่งหมื่น บาท
ให้กับมูลนิธิสร้างรอยยิ้มด้วยนะคะ
ประมาณแสนป่ะแสนหนึ่งเออนะคะเออนะคะ
ก็ได้แค่หมื่นเดียวเองคุณผู้ชม
เพิ่มยอดหน่อยเพิ่มยอดหน่อยเข้าไปดูหน่อยกับเพลงรอยยิ้มของน้ำใจ
อะลองฟังหน่อยนะจ๊ะ ค่ะ อยากให้ทุกคนช่วยกดเข้าไปดูทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษ เพราะว่าทุกไลค์ทุกวิวมีค่ามาก ถ้าคลิปถึง หนึ่งแสนก็จะมีคน donate มาที่มูลนิธิ Operation Smile ประมาณหนึ่งหมื่น บาทค่ะ ก็ช่วยกดเข้าไปดูกันด้วย